คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงแล้วดูว่าเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ใช้หลักวิทยาศาสตร์หลักฟิสิกส์
สองหลักคือตกกระทบของแสงหักเหของแสง
แสงพระอาทิตย์ค่ะมันส่องกระทบมาที่เก้าอี้สแตนเลส

แล้วหักเหของแสงไปชิ่งโดนตะกล้าพลาสติก
คุณคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ขยับไอ้นั่นออกก่อนสิ

โอ้โห อืม ไฟไหม้ได้นะเนี่ย ดูดิ

เอาออก เออ เห็นไหม

คิดไม่ถึงนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะพี่เบิร์ต

คำถามเดียวกับเจ้าของบ้านเลยถูกค่ะ

เก้าอี้สแตนเลสตัวเล็กเท่านั้นแหละค่ะ
เกือบจะเผาบ้านทั้งหลังเลยนะคะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมคือแสงแดดเนี่ยมันส่องแรงมากเลยนะคะ

แสงมันไปตกกระทบที่เก้าอี้สแตนเลสมันรวมแสง
พอรวมแสงเสร็จปุ๊บมันไปสะท้อนไปโดนเห็นไหมคะ
ตะกร้าน่ะเป็นตะกร้าพลาสติกนะเกือบไหม้อะค่ะ
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าแดดร้อนขนาดไหน
ดีนะที่ออกมาเจอก่อนไม่งั้นไม่นะ
ส่วนชาวเน็ตบางคนก็มาแชร์ประสบการณ์เหมือนกัน
ว่าเคยเจอลักษณะแบบนี้เกือบไฟไหม้บ้านเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่แค่เก้าอี้สแตนเลสเท่านั้นนะคะ
ขวดน้ำกระจกหรือว่าวัสดุอื่น
ที่ลักษณะเป็นผิวมันที่อาจจะรวมแสงได้นะคะ
แล้วสะท้อนแสงได้เนี่ยอันนี้ต้องระวังนะคะ

ก่อนอันนี้ก็มีขวดน้ำในรถทำให้รถไฟไหม้ได้เหมือนกัน